คุณผู้ชมเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนชั้นม
เด็กนักเรียนชายคนนึงปกติเนี่ยเพื่อนก็จะมารับที่บ้านเพื่อไปโรงเรียน
แต่ว่าวันนี้ลูกชายจะเดินไปรอรถเอง
แล้วก่อนออกไปรอรถนะยังมาสะกิดขาแม่
บอกว่าแม่ไปแล้วนะไปโรงเรียนแล้วนะ
ไม่คิดค่ะว่านี่คือประโยคสุดท้ายจากปากของลูก
เพราะว่าตอนที่ลูกไปยืนรอรถเนี่ยถูกรถที่รับส่งนักเรียนเนี่ยนะคะ
ชนจนท้ายที่สุดเสียชีวิตค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์สลดนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยค่ะตอนแปดโมง
ตำรวจสพคูคศแล้วก็แพทย์นิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลภูมิพล
รวมถึงเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
ลงพื้นที่ไปจุดที่เกิดเหตุค่ะ อยู่ตรงถนนเลียบคลองสาม ซอยสุนันท์
ที่เทศบาลเมืองลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็คือเด็กชายพัทรวีโกสุมอายุ สิบสี่ ปี
น้องเรียนอยู่ชั้นมสองโรงเรียนแห่งหนึ่งแถวอำเภอธัญบุรี
น้องถูกรถตู้รับส่งนักเรียนสีบรอนทะเบียนนหนูคอควายห้าสี่ห้าห้านครปฐมเนี่ยค่ะ
ที่มีนักเรียนอยู่เต็มคันรถเนี่ยชนน้องภัทรวีตอนที่น้องยืนรออยู่หน้าปากซอย
เลือดไหลท่วมนะคะกระโหลกศีรษะแตกอยู่ในสภาพที่ตอนนั้นเนี่ย
สวมเสื้อวอร์มใส่ชุดนักเรียนกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบ
แม่ของน้องกับลูกชายอีกคนนึงไปยืนเฝ้าศพแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
คุณแม่ออนอุมาทองแก้มอายุสามสิบห้าปีก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าแม่กับลูกชายอยู่ที่ ตำบลคูคศที่ปฐุมธานี
แล้วปกติแล้วเพื่อนของลูกจะไปรับที่บ้านเพื่อจะไปโรงเรียนด้วยกัน
แต่ว่าวันนี้เมื่อเช้าลูกชายจะเดินไปปากซอยด้วยตัวเอง
แต่ก่อนที่จะเดินออกไปปากซอยเนี่ยยังมาสะกิดขา
แล้วก็บอกกับแม่บอกว่าแม่จะไปโรงเรียนแล้ว
แม่ไม่คิดค่ะว่านี่คือประโยคสุดท้ายที่แม่ได้ยินจากปากลูกชายค่ะ
เขา มาสะกิดขาแล้วก็บอกว่าจะไปโรงเรียนแล้ว
ครับตอนเช้านี้นะครับ ครับ อืม ใช่ค่ะ ได้พูดอะไรเพิ่มเติมบ้างไหม
ก็ให้เงินเขาปกติแล้วก็ออกมาคุยกับเขา
ครับ ครับ เพื่อนจะไปสายก็พูด แค่นี้ค่ะ
เขาได้มาสะกิดขา มาสะกิดขา สะกิดขาแล้วเราตื่น อ๋อ
ส่วนรถที่ชนเนี่ยนะคะรถตู้รับส่งนักเรียนเนี่ยกระจกฝั่งซ้ายฝั่งคนนั่งเนี่ยมีรอยแตกไฟด้านหน้าฝั่งซ้ายก็มีรอยแตกยุบนะคะคนขับรถตู้บอกว่าขับมาทางตรงตอนแรกมองไม่เห็นน้องน้องยืนอยู่ตรงเสาไฟแล้วก็เหมือนกับวิ่งมา วิ่งมาแล้ว
สาเหตุการเสียชีวิตครั้งนี้นะคะ รวมถึงได้ให้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงเนี่ยนำศพส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลภูมิพล

ก่อนจะให้ญาติเนี่ยนำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปด้วยนะคะ ครับ